พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับภัยมันมีรอบตัวจริงเลยคราวนี้น้องเขายังเรียนอยู่เลยนะ
ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยเจอผู้ชายเข้ามาเหมือนกับถามนั่นถามนี่
พอตอบไปตอบมาผู้ชายคนนั้นมาลวนลามซะอย่างนั้นค่ะ
ท้วมลงพุงผมสกินเฮดเสื้อเทากางเกงขายาวรองเท้าแตะเนี่ย
เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่า
แล้วก็เตือนสาวที่ไปไหนมาไหนคนเดียว
บางทีไปอยู่ตามลานจอดรถในสถานที่ต่าง
ทีนี้อยากรู้พฤติกรรมของเขาทำยังไง
ผู้ชายคนนี้เขาจะเข้ามาเหมือนกับชวนคุยตีสนิทถามไปถามมา
หลอกถามทางบ้างถามอย่างอื่นบ้าง
หลังจากนั้นจะก่อเหตุลวนลาม
เชื่อไหมคุณมีคนตกเป็นเหยื่อตอนนี้เท่าที่รู้นะสามคนแล้ว
เอามาดูคนที่เขาตกเป็นเหยื่อแล้วเขาโพสต์หน่อย
คนแรกเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้าง
ตอนนั้นเนี่ยตัวเธอก็ไปเฝ้าของให้เพื่อน
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาแล้วก็ถามวนไปวนมา
ตัวเธอเนี่ยรำคาญก็เลยเหมือนกับตอบแบบส่งไป
แล้วก็รีบกดโทรศัพท์แชทบอกเพื่อนให้เพื่อนรีบมา
เพราะว่าตอนนั้นเธอยืนเฝ้าของให้เพื่อนอยู่ไง
ผู้ชายคนนี้จากยืนเปลี่ยนมาเป็นนั่งยอง
แล้วก็ค่อยเขยิบเข้ามาใกล้เธอ
แล้วมาแอบมองชื่อมาถามชื่อเธอ
ส่วนเธอเนี่ยบอกว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยนะรำคาญก็รำคาญกลัวก็กลัว
แต่จะลุกไปไหนก็ไม่ได้เพราะว่าของเพื่อนที่ฝากอยู่ยังอยู่
ทีนี้จนเพื่อนมาเธอก็เลยรีบเก็บข้าวของเก็บกระเป๋าต่าง
จังหวะนั้นเธอก็เลยแกล้งรับสายคุณแม่ค่ะ
รับสายคุณแม่ฮัลโหลเออแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะกลับแล้ว
แล้วลากเพื่อนออกมาเลย ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าเข่าอ่อนเลยนะเจอแบบนี้
แล้วตอนที่เดินออกมามันก็มืดแล้วมันก็เปลี่ยวด้วย
เลยรีบไปถามรอปภรอปภบอกว่าอย่าไปใกล้นะเดี๋ยวจะโดนลวนลามเอา
อันนี้คือที่เจอที่เจอนะรายแรกยังมีอีกนะคะ
ผู้หญิงอีกคนนึงเขาก็แชร์ข้อความเล่าว่าเจอผู้ชายคนนี้เหมือนกัน
ก็ไปถามนั่นถามนี่จู่ผู้ชายเนี่ยเดินมาเปิดเสื้อของเธอขึ้นเลยอะ
เดี๋ยวให้เจ้าตัวเล่าหน่อยค่ะ ก้าวขาไปขวางหน้ารถหนูเหมือนเดิม แล้วเขาก็พูดซ้ำๆวนเรื่องเดิมอยู่เรื่อยๆ แล้วเขาก็กลับมาคำ
คิดว่า เอ้า แล้วน้องได้พับหัวกางเกงวอร์มขึ้นไหม แล้วเขาก็เดินมาเปิดเสื้อหนูอีกรอบ ระหว่างที่เขาถาม พูดต่างๆนานาค่ะ คือเขาอะจ้องตรงหน้าอกหนู หนูไม่รู้ว่าเขาจ้องชื่อหรือว่าจ้องอะไรของหนู ซึ่งมันแบบมันน่ากลัวมาก
จนหนูทนไม่ไหวหนูก็เลย ถอยรถรีบถอยรถออกมาแบบเฉียเฉียออกมาเลย
เขาก็ยังไม่จบกับหนูอีกเขาก็วิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์หนูมา

โอ้โหนี่คือขนาดรีบขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเนี่ยยังวิ่งตามมาอีกนะคะ
นักศึกษาสาวคนนี้เธอบอกว่าเธอกลัวมาก
เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยเลยอยากฝากเพื่อนผู้หญิงว่าถ้าเกิดจะไปไหนเนี่ย
หาเพื่อนไปด้วยได้ไหมอย่าไปไหนคนเดียวเลยมันน่ากลัว
คือแรกอาจจะคิดว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกแต่เราก็ไม่รู้ว่าภัยพวกนี้มันจะเข้ามาใกล้ตัวเราเมื่อไหร่
ดังนั้นถ้าเกิดไปเจอคนที่ไม่น่าไว้วางใจให้รีบหนีทันที
แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะว่านักเรียนนักศึกษาสามคนที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับ
ตอนนี้ทั้งสามยังไม่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจยังไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวันเลยนะคะครับ
อยากให้ไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็มีรูปมีหลักฐานอะไรแบบนี้แล้ว
จะได้ป้องกันไว้ด้วยแล้วก็ตามจับกลุ่มนะฮะ